คุณผู้ชมครับการบริหารการเงินของเราให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้นจะทำอย่างไร
หลายคนก็อยากมีเงินออมแน่นอนนะครับ

โดยเน้นทั้งเรื่องของการสร้างความมั่นคงความมั่งคั่ง
แล้วก็การรู้จักในการออมรู้จักหาแล้วก็รู้จักใช้นะครับ
แล้วก็การสร้างความมั่นคงด้วยการปกป้องความเสี่ยงผ่านการทำประกันชีวิต

จะทำอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
สมดุลในเรื่องการเงินเป็นหนึ่งในหลักการบริหารเงินให้ได้ประโยชน์สูงสุด
โดยเราสามารถเริ่มต้นทำได้ด้วยการสร้างเงินออมและหลักประกันให้กับชีวิตค่ะ
เวลาเราบริหารเงินเราก็คงจะต้องนะคะสร้างสมดุลนะคะในเรื่องของการเงิน
เริ่มต้นจากการที่เราก็คงอยากจะต้องสร้างความมั่งคั่ง
แล้วก็สร้างความมั่นคงในชีวิตนะคะ
เราคงจะมีความมั่งคั่งอย่างเดียว โดยที่เราไม่มีความมั่นคงในชีวิตไม่ได้
เราคงจะมีความมั่นคงในชีวิตอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าเราไม่มีความมั่งคั่งนะคะ
ดังนั้นถ้าเราอยากมีนะเป้าหมายอยากให้เป้าหมายของเราเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน
เราก็คงจะต้องบริหารการเงินของเรา
การสร้างความมั่งคั่งด้วยการรู้จักหารู้จักใช้รู้จักเก็บออม
เราทุกคนต่างหาเงินเพื่อให้ตัวเองได้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการในชีวิต
การรู้จักหารายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากงานประจำที่มีอยู่
หรือการทำอาชีพเสริมต่างๆ เป็นหนึ่งวิธีที่จะช่วยสร้างความมั่งคั่ง
ส่วนการรู้จักใช้เงินสามารถทำได้โดยการควบคุมไม่ใช้จ่ายจนเกินความจำเป็น
และเมื่อหาเงินมาได้แล้วก็ควรรู้จักเก็บออมก่อนนำไปใช้ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคนส่วนใหญ่เนี่ยได้เงินมาปุ๊บใช้ก่อนหรือว่าเก็บก่อน
อยากจะแนะนำเลยก็คือถ้าเกิดว่าใช้ก่อนเนี่ยนะคะเงินที่เหลือค่อยเอาไปเก็บมันอาจจะไม่เหลือก็ได้
ดังนั้นถ้าหามาปุ๊บทำอะไรก่อนดี เก็บก่อนดีกว่านะคะนะทั้งนั้นเริ่มต้นง่ายๆ
ถ้าเกิดว่านะคะเราเพิ่งเริ่มต้นทำงาน เราอาจจะเก็บสัก สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รายได้ของเราเพิ่มมากขึ้น เราก็ขยับนะคะในเรื่องของการเก็บของเราให้มากขึ้นเป็น
แล้วแต่เราสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหน แต่ขอให้เก็บก่อนนะ
เพื่อที่เราจะได้ชัวร์ชัวร์มากๆว่าแต่ละเดือนเรามีเงินเก็บแน่ๆ
นอกจากนี้ยังต้องรู้จักขยายดอกผลเพื่อสร้างความงอกเงยจากเงินที่เราหามาได้ด้วยการลงทุนค่ะ
นะคะดังนั้นขยายดอกผลอย่าเอามันไปนะวางไว้เฉยๆดังนั้นการเก็บเงินไว้เฉยๆนั้น
สิ่งที่น่ากลัวในชีวิตของเราทุกวันนี้ก็คือเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อจะทำให้ค่าของเงินมันลดลงนะคะทำให้เงินเก็บเงินออมของเราเนี่ยนะคะมันมีมูลค่าลดลงนั่นเอง
งั้นทำยังไงดีอะเราก็คงจะต้องไปลงทุนนะคะให้เพิ่มค่าขึ้นมานะ
รู้จักขยายดอกผลก็ไปลงทุนค่ะอาจจะมีผู้ชมหลายๆท่านนะคะก็ไปลงทุนในเรื่องของการเล่นหุ้นบ้าง
บางท่านก็อาจจะไปลงทุนในการซื้อทองคำบ้าง อาจจะไปซื้อที่บ้าง
กรุงเทพประกันชีวิตมีแนวทางในการเพิ่มความมั่งคั่งมาแนะนำด้วยการลงทุนผ่านกองทุนรวมค่ะ
กองทุนรวมก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะโดยที่เราเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องเสียเวลานะ
แล้วก็เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีความรู้เยอะนะคะเราก็นะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนผ่านกองทุนรวม
ให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยนะคะเป็นผู้ดูแลเงินของเราก็ซึ่งก็เป็นแนวทางที่ดีทางหนึ่ง
จากสร้างความมั่งคั่งแล้วยังต้องสร้างความมั่นคงในสองด้าน
ความมั่นคงในชีวิตความเป็นอยู่ผ่านการทำประกันชีวิต
และความมั่นคงในทรัพย์สินด้วยการทำประกันวินาศภัย
ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือทรัพย์สินมีค่าอื่น
เพื่อความสบายใจและเพื่อเป็นการโอนความเสี่ยง
ไม่ให้เราต้องนำเงินเก็บไปใช้จ่ายเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิด
ควรจะทำประกันนะคะทั้งประกันชีวิตแล้วก็ประกันทรัพย์สิน
เพื่อที่เราจะได้สบายใจออกจากบ้าน
เรารู้ตัวของเราเองว่านะคะเราออกจากบ้านไปแล้วเนี่ย
เราเราไม่ได้ออกไปโดยที่เราเผชิญความเสี่ยงแต่เพียงผู้เดียว
แต่เราเนี่ยได้โอนความเสี่ยงของเรานั้นนะคะ
ให้กับประกันชีวิตและประกันวินาศภัยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเกิดว่าทุกๆท่านอยากจะวางแผนการเงิน
กับกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยนะคะนะ
วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ
เชิญทุกท่านได้ที่บูธกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ

แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็เข้าไปชมที่งานนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะโทรศัพท์มาพูดคุยกับตัวแทนประกันชีวิต

โทรมาได้นะคะที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด แปด แปด แปด ค่ะ
การบริหารการเงินอย่างรอบด้าน

สามารถนำไปสร้างให้เกิดประโยชน์ได้